ปลากัดสีสวยมาก ถ้าคุณผู้ชมติดตามเมื่อสักครู่นี้คงจะแอบเห็นหน้าตาของเขาแล้วแหละ

ใช่นะคะ ไปติดตามข่าวนี้กันค่ะว่าเอ๊ะเจ้าไตรรงค์มีที่มาที่ไปยังไง แล้ว ราคา ค่าตัวเขายังไงบ้างนะคะ เนี่ยดูสิ
โอ้โห คนก็ประมูลกันใหญ่เลยสิเห็นราคาเริ่มต้นไม่แพงมากอะเนาะ ใช่
นะคะ คนประมูลไปเรื่อยๆ เป็นกระแสนะคะ โอ้โห อยากจะได้เป็นเจ้าของเจ้าไตรรงค์ตัวนี้เหลือเกิน สุดท้ายปิด
คาจบที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
คิดไม่ออกว่ากี่เท่าตัวใช่นะคะห้าพันกว่าเท่าหรือเปล่า

ใจเราไม่ได้มีการคิดมาก่อนนะคะคิดสดไม่ดีนะคะคุณผู้ชม
ส่งไลน์กันมาได้ถ้าคิดแทนเฟื่องทันนะคะ
สร้างความฮือฮาให้กับผู้คนในโซเชียลมากๆนะคะ
ยอดแชร์ไปกว่า สี่พัน ครั้งนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราติดต่อไปยังนายคเชนวรชัยนะคะ

ก็บอกว่าปกติเนี่ยมีอาชีพค้าขาย
แล้วก็เลี้ยงปลากัดเป็นงานอดิเรกนะคะ
ซึ่งการเพาะเลี้ยงปลากัดลายทงชาติไทยเนี่ยมีคนทำมานานแล้ว
แต่ละสีแล้วก็ลายอาจจะไม่ชัดเจนเท่าประกัดตัวนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าราคาสูงแล้วก็จะมีคนให้ความสนใจเยอะขนาดนี้นะคะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยราคาประมูลปลากัดที่สวยๆ ปกติเขาแค่ไม่เกินหลักพันค่ะ อ๋อ

เท่า ใช่เมื่อกี้เฟื่องศูนย์เกินมาตัวหนึ่ง
มันก็ประมาณร้อยก็ ประมาณร้อยหนึ่งห้าหมื่น

เดี๋ยวมาสอนตีรัชพรนะ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะทีมข่าวของเราก็อยากจะรู้ค่ะ

ก็เลยติดต่อไปพูดคุยกันนะคะ รวมไปถึงไปพูดคุยกับผู้ที่ชนะประมูลปลากัดลายธงชาติไทยตัวนี้ด้วย ชื่อว่านายชูชาติเล็กแดงอยู่นะคะวัย สี่สิบสี่ ปี เป็นประธานกลุ่มปลาสวย
จังหวัดนครปฐมค่ะ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างภาพ
จะคอยจัดแสดงภาพประกาศให้กับกรมประมง
เพื่อกระตุ้นให้คนไทยอยากเลี้ยงปลามากขึ้น
สำหรับประกาศลายทงชาติไทยนี้นะคะตั้งชื่อว่าเจ้าไตรรงค์

แทบจะไม่เคยมีตัวไหนเลยที่เป็นลายทงชาติไทยค่ะ
ถือว่าเป็นประกัดที่ราคาแพงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
โดยนายชูชาตินะคะก็ได้กล่าวทิ้งท้ายว่า
อยากให้ผู้คนทั่วโลกได้รับรู้ถึงความสามารถของคนไทย
ที่สามารถที่จะเพาะพันธุ์ลายปลากัดได้
ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเลยทีเดียวนะคะ
แต่น่าภูมิใจจริงคือสวยแบบ

สวยอะ เราไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนอินกับปลากัดหรือว่าอะไรแบบนั้น คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นสายพันธุ์ปลาที่สวยดี ใช่ ในโลกจริงๆนะ ค่ะ
แต่เห็นตัวนี้แล้วรู้สึกว่าหู

นะคะ ตัวนี้ก็เจ้าไตรรงค์ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เจ็ดเพิ่งมารอแปดเลยเนาะ
ก็ไม่แน่เดี๋ยวนี้อายุไขเขาดูสั้นลงไงไม่รู้อะ